เพราะว่ากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เกิดขึ้นค่ะ
ก็มีศิลปินมากหน้าหลายตามีทั้งคุณหนุ่มวงกลานะคะ
มีคุณแคทยาอิงลิสค่ะมีมิสเตอร์ทีมด้วยนะ
มีนิโคเทริโอค่ะมีคุณทาทายังด้วยแล้วก็อีกมากมาย
พูดชื่อกันไม่ไหวไม่ไหว เออนั่นแหละ คือเราทันทุกวงทันทุกคน
เต้นได้ทุกเพลงร้องตามได้ทุกจังหวะเลยนะคะ
หวนกลับมาเอาใจแฟนคลับยุคตลับเทปอีกครั้งนะคะ
ที่จัดขึ้นถึงสามรอบการแสดงนะ
งานนี้ค่ะทัพนักร้องทั้งหลายนะขอเชิญชวนให้แฟนมาร่วมบันเทิงกัน

เป็นคอนเสิร์ตที่เราได้ เจอกันแบบว่าตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ตอนต้นน่ะนะคะ
พัน บางศิลปินเราไม่เคยได้เจอกัน

เราสามารถทำให้เพลงมันออกมากระชับ
แล้วก็สนุกได้ภายในเวลาที่ทุกคนจะมีความสุขพอดี
ที่ แค่สังขารเราจะไหวหรือเปล่านั่นคือปัญหาของ
ตัวเพลงไม่ใช่ปัญหาแต่สังขารและท่าเต้นนะคะคือปัญหา

เราก็จัดคอนเสิร์ตแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ
แสงสีเสียงอลังการ แล้วก็แน่นค่ะแน่นสนุกแน่นอนค่ะ โอ้ยอยากไป ยุคหนึ่งพวกเราต้องเคยกรอเทปนะคะแล้วก็เอาแช่ตู้เย็น